คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน
นี่ทักทายกันไปทักทายกันมาเผลอแป๊บเดียวเราเข้าสู่เดือนที่สี่กันแล้วนะคะของปีนี้
จะสวัสดีปีใหม่กันได้ไม่นานเป็นยังไงคะยังเป็นเดือนของนักสู้ทุกคนอยู่ใช่ไหม
วันที่เราสู้แล้วชีวิตสู้กลับ เหมือนประโยคในซีรีส์ที่บอกเอาไว้
เป็นกำลังใจให้กับการต่อสู้ทุกอย่างนะคะ เดือนเมษายนจะเป็นเดือนหนึ่งที่มีการคาดการณ์ว่า
เราจะเจอกับโควิด สิบเก้า คลัสเตอร์ใหญ่ขนาดไหนนะในช่วงเทศกาลสงกรานต์
มาหลายซีซั่นแล้วนะคะขอให้เรารับมือให้ไหว
ดูแลตัวเองให้ดีดูแลตัวเองยิ่งดีเท่าไหร่
เหมือนดูแลคนใกล้ให้ดีตามไปเท่านั้น
ก็ไม่เป็นไรค่ะกับบางคนที่บอกว่า
นี่ขนาดดูแลตัวเองดีแล้วนะหนูยังป่วยเป็นโควิดเลย
ไม่เป็นไรค่ะป่วยก็รับมือแก้ปัญหาตามอาการ
และก็มีเยอะมากที่รักษาโควิดจนหาย

แข็งแรงทีละก้าวสู้กันไปทุกวัน
นี่ขนาดว่าพี่อ้อยก็ดูแลตัวเองมากนะคะ
เพราะหลอนกับโควิดมากกว่าจะดูแลชีวิตในส่วนอื่น
คุณหมอถึงขั้นพูดว่าจริงแล้วการที่เป็นทอนซิลอักเสบนี่ก็น่ากลัวนะครับ
ทำไมอย่ากลัวแต่โควิดอย่างเดียว ก็ไม่รู้สิคะ
ถ้าเป็นโควิดเนี่ยคนอื่นจะเดือดร้อนไปด้วย
ถ้าเป็นทอนซินอักเสบก็ยังพอที่จะดูแลตัวเองได้
แต่ไหวค่ะยังไงก็ตามมีเรื่องของใจมีเรื่องของแรง
อันนี้ส่งมาบอกว่าสวัสดีค่ะพี่อ้อย
หนูมีปัญหาชีวิตที่หนูเป็นคนก่อเอง
อยากจะขอคำปรึกษาจากพี่อ้อยค่ะ
หนูอายุ ยี่สิบสาม ปี มีพี่น้องสามคนและหนูเป็นคนสุดท้อง
ด้วยความที่ฐานะทางบ้านค่อนข้างยากจน
ตอนเด็กแม่ก็เลยยกหนูให้เป็นลูกบุญธรรมของน้องชาย
ที่มีศักดิ์เป็นน้าและน้าก็แต่งงานมีครอบครัว
พออายุสิบสี่แม่ก็ส่งหนูไปอยู่กับน้าอีกจังหวัดหนึ่ง
น้าเปิดร้านอาหารอยู่เขาไม่ได้ขนาดรวยมากนะคะ
แต่ก็เลี้ยงดูหนูได้แบบไม่ลำบากส่งเสียหนูจนจบมหาวิทยาลัย
ระหว่างเรียนและเข้าปีสี่ทั้งน้าและแม่พูดกรอกหูตลอดว่า
ไม่ต้องไปหางานที่อื่นหรอกกลับมาช่วยน้าขายข้าวเถอะ
จะได้ช่วยดูแลน้าสะพ้ายแถมได้เงินเยอะกว่าจบปริญญาซะอีก
ซึ่งมันจริงค่ะพี่ หนูก็เลยเริ่มมาทำบัญชีที่ร้านของน้าเต็มตัว
และด้วยความที่น้าสะพ้ายมีปัญหาสุขภาพ แล้วก็เลยต้องเข้าๆออกๆ
โรงพยาบาลบ่อยๆน้าก็จะไปคอยดูแลเต็มที่
ยิ่งทำให้หนูรู้สึกชื่นชมความทุ่มเทของน้าตั้งแต่เด็ก
และตั้งใจว่าถ้าวันหนึ่งหนูจะมีแฟนนะจะหาให้ได้แบบน้า
ช่วงปีที่แล้วค่ะน้าสะใภ้เข้าออกโรงพยาบาลบ่อยมาก
บางครั้งต้องแอดมิตรหลายวันน้าก็ไปหาน้าสะพ้ายทุกเช้า
ช่วงเย็นก็จะเข้าไปดูร้านกลางคืนก็กลับมานอนบ้าน
สภาพน้าตอนนั้นก็แย่เพราะเครียดมาก

ไปไปมามานอกจากดูแลร้านแล้วก็กลายเป็นหนูที่เริ่มดูแลน้าไปด้วย

หนูยอมรับเลยว่าหนูเห็นมุมดีๆของน้ามากขึ้น
จากความชื่นชมค่อยๆก่อเกิดเป็นความรักที่แบบไม่ใช่ญาติ
และเราเริ่มคุยเหมือนไม่ใช่ญาติกันมากขึ้น
ซึ่งดูน้าเองก็ดูโอเคนะคะ
จนวันหนึ่งความรักและความอยากได้มันกลายเป็นความเลวค่ะ
ในวันที่เพื่อนของน้ามากินเลี้ยงที่ร้านน้าก็ไปร่วมวงด้วย
วันนั้นน้าเมากว่าปกติคงเป็นเพราะแกเครียดมานาน
หนูเห็นสภาพไม่น่าไหวก็เลยให้แกไปพัก
และด้วยความที่หนูคิดไม่ซื่อกับน้าอยู่แล้ว
วันนั้นหนูก็เลยบอกความรู้สึกกับน้าไป
ทีแรกแกดูตกใจค่ะแต่ก็ยังนิ่งฟัง
หนูเลยบอกความในใจออกไปทั้งหมดว่า
หนูเต็มใจที่จะเป็นน้อยนะ ไม่ต้องจริงจังกับหนู
หนูเองไม่ได้มีใคร ไม่มีอะไรต้องผูกมัด
หนูมีความสุขตรงนี้และรู้ว่าน้าเองก็เปิดใจเหมือนกัน
หากวันไหนน้าสะพ้ายกลับมาให้ความสุขน้าได้อย่างปกติ

และคืนนั้นเราก็มีความสัมพันธ์เกินเลยกันค่ะ
นี่แหละสิ่งที่กลัวที่สุดและน้องก็ทำให้ความกลัวของพี่พังพินาศจริง
ความคิดว่าถ้าน้าสะใภ้กลับมาแล้วหนูจะหยุดมัน

หลังจากวันนั้นน้ามองหน้าหนูไม่ติด
แต่ตรงข้ามหนูแสดงออกชัดเจนมากขึ้นเรื่อย
แม้น้าสะใภ้จะกลับมาอยู่บ้านก็ตาม
ความเห็นแก่ตัวมีมากขึ้นไปอีก
ความคิดเร็วๆของหนูเยอะมากค่ะ
และหนึ่งในความคิดเร็วที่หนูทำก็คือ
พยายามจะท้องกับน้าให้ได้
หลายคนที่อ่านน่าจะเป็นหลายคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ
พอถึงตรงนี้น่าจะด่าหนูทั้งประเทศแล้ว

เพราะตอนนั้นผิดชอบชั่วดีหนูไม่มีเลยจริง
หนูยังคงแอบมีอะไรกับน้าบ่อยครั้ง

จนหนูตั้งท้องตามความตั้งใจ
ความรู้สึกตอนนั้นเหมือนตัวเองเริ่มมีแต้มต่อ

คิดว่าลูกนี่แหละจะทำให้น้ามาหาหนูเต็มตัว

เด็กคนนี้จะเป็นปัญหากับเราทั้งคู่

รวมถึงญาติพี่น้องไม่มีใครรับได้
และเขาจะไม่ยอมรับเด็กคนนี้เป็นลูก

ถ้าน้าไม่ยอมรับหนูจะไปบอกน้าสะใภ้

เขาบอกว่านาสะพ้ายรู้เรื่องเราตั้งนานแล้ว
เพราะว่าน้าเป็นคนไปสารภาพกับน้าสะพ้าย
ตั้งแต่แรกที่เรามีความสัมพันธ์กัน

เพราะเขาให้ความสุขกับน้าไม่ได้

อย่างน้อยก็ดีกว่าให้น้าออกไปมั่วข้างนอก

หนูรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่ามากค่ะพี่
จริงๆแล้วน้องต้องรู้สึกไร้ค่ามาก่อนหน้านี้ค่ะ
ยื่นคำขาดว่าถ้าไม่เอาเด็กออก

ซึ่งหนูจะเอาไปทำอะไรก็เรื่องของหนู
แต่ห้ามหนูกลับมายุ่งกับครอบครัวเขาอีก
ปัจจุบันหนูท้องได้สี่เดือนแล้ว
อบข้าวหอบของกลับมาอยู่ที่บ้าน

หนูได้แต่บอกพ่อและแม่ว่าเลิกกับแฟน
พ่อแม่โกรธหนูมากที่หนูท้องกลับมา

แถมยังบอกว่าหนูหนีออกจากบ้าน
อื้อหือ หนูยิ่งหน้าชากว่าเดิม

ยังคิดวนไปวนมาว่าจะเอาเด็กออกดีไหม
หรือหนูควรจะเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับ

ร่างกายเขาจะผิดปกติหรือเปล่า

กับการกระทำที่เกิดจากความสิ้นคิดของหนู

โอ้โหอ่านจบแล้วพี่ต้องส่ายหัวเนอะ

พี่อยู่ข้างๆแต่ก็ไม่อยากเข้าข้างนะ
ตอนนี้น้องได้เห็นผลของการกระทำ
ที่ใช้แต่ใจแบบไม่ใช้สติ

มันไกลจนกลับไปแก้อะไรได้ยากเย็นแล้วอะ
คราวนี้ถ้าที่ผ่านมาไม่ใช้สติ
ตอนนี้ต้องตั้งสติคิดทีละเรื่องก่อน
ปัญหาอะไรอยู่ตรงหน้าพุ่งชน

อย่าลืมว่าตอนแรกที่น้องอยากท้อง
เพราะคิดว่าเด็กคนนี้จะเป็นตัวประกัน
เพื่อจะได้ตัดความสัมพันธ์ระหว่างน้ากับน้าสะใภ้
คิดถึงแต่สิ่งที่อยากได้จนลืมไปว่า

หนูก็เลยคิดจะฆ่าเขาอย่างนั้นหรือ

ดูจะเป็นความใจร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ
น้องเอาแต่ใจจนไม่คิดถึงหัวใจคนอื่นเลยอะ
ตั้งแต่ตอนที่น้องคิดจะแย่งน้ามาจากน้าสะพ้ายละ

คนที่ไว้ใจร้ายที่สุดจริงๆนะ

และดูคล้ายๆกับน้องเห็นโอกาสทุกครั้ง
เช่น อุ๊ยน้ากำลังเมา

ที่หนูไปทำแบบนี้ก็ดูว่าแย่แล้วนะ

อย่าบอกว่าน้องไม่รู้ถึงผลที่จะเกิดขึ้น

นาเลือกหนูและทิ้งนาสะใภ้
น้องคิดว่าคนที่อับอายที่สุดคือใคร

พ่อแม่เราจะมองหน้าใครยังไงอะคะ

คือศักดิ์เป็นน้องชายของแม่ตัวเองนะ
ไม่ว่าจะมองมุมไหนยังไงก็แย่

จะสร้างครอบครัวให้ได้กับน้องชายแม่
เข้าใจค่ะว่ากลับไปแก้อะไรไม่ได้
แต่ก็อยากให้น้องรู้สึกผิดให้มากที่สุดเอาไว้

และอยากให้น้องใช้ความรู้สึกผิดเหล่านี้
เป็นแรงบันดาลใจให้น้องใช้ชีวิตต่อจากนี้อย่างดีที่สุด

เพื่อจะดึงผู้ชายที่เราอยากได้
ตั้งแต่นี้พยายามสร้างคุณค่าให้ตัวเอง
ภาคภูมิใจในการเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้เป็นแม่นะคะ
โกหกพ่อแม่ไปแล้วว่าเลิกกับแฟน
และพ่อของลูกเนี่ยไปจากกันแล้ว
ก็เดินหน้าฝังอดีตที่ผ่านมาไว้เลย
ทำปัจจุบันดีๆเพื่อชดเชยอดีตแย่ๆของตัวเองนะคะ
กลัวลูกไม่แข็งแรงก็ฝากท้อง

ที่สำคัญต้องมองหาอาชีพที่พอจะทำได้ค่ะ
จะได้เตรียมรับมือกับค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้น

ก็ต้องเอาอดีตมาเป็นบทเรียนเล่มใหญ่
เพื่อใช้ชีวิตต่อไปไม่ให้พลาดเหมือนเดิมอีก
ความรักของเราต้องไม่ทำร้ายใครค่ะ
เพราะสุดท้ายมันจะย้อนกลับมาทำร้ายเราหนักมาก
น้องบอกว่าเชิญด่าได้เลยทั้งประเทศ

ถ้าเราไม่เอาบทเรียนนั้นมาใช้กับชีวิตค่ะ

ที่เราดูตามช่องต่าง
แล้วก็บอกว่าอืมอยากได้ใครให้ปล่อยท้องสิ

คือชีวิตจริงมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
ยิ่งเราวางตัวง่ายให้อะไรกับเขาง่าย
เขาอาจจะมองก็ได้ว่าน้องง่ายแบบนี้กับทุกคน
ชวนมาสนุกเขาก็มาสนุกด้วยนะคะ
แต่ถ้าให้ช่วยรับผิดชอบ อืม เขาก็คงไม่อะ
ที่ผ่านมาทำตัวไร้ค่ามาเยอะแล้วค่ะ
ต่อจากนี้เดินหน้าทำในสิ่งที่ดีนะคะ
อีกไม่นานจะได้ยินคำว่าแม่ที่ลูกเรียก
ทำอะไรต่อจากนี้ต้องให้เกียรติคำว่าแม่ที่ลูกเรียกเราด้วย
ก่อนตัดสินใจอย่ามัวแต่คิดถึงว่าฉันอยากได้อะไร
ความอยากได้ของฉันเนี่ยได้แคร์หัวใจคนอื่นบ้างหรือเปล่า
รักตัวเองกับเห็นแก่ตัวมันต่างกันนิดเดียว
ตรงที่เราทำความเดือดร้อนให้ใครหรือเปล่า
ชีวิตคนอื่นๆเท่าที่พี่อ้อยเคยเห็นนะคะ
คือบางคนเนี่ย เห็นแก่ตัวแล้วก็บอกว่ารักตัวเองค่ะ
รักตัวเองจนล้ำเส้นเห็นแก่ตัวเพราะไปทำร้ายคนอื่น
แต่ชีวิตของน้องเป็นอีกแบบนะ น้องเห็นแก่ตัว
แถมยังไม่รักตัวเองอีก ถึงได้ชิงไร้ค่าต่อหน้าผู้ชายคนนั้นขนาดนี้
พี่ไม่แน่ใจจริงๆว่าเรื่องราวนี้มันจบลงแบบเนี้ย
ในที่สุดแล้วมันอาจจะดีที่สุดต่อน้องก็ได้นะคะ
น้าชายเลือกจะเดินหน้าใช้ชีวิตของเขาอย่างถูกต้องต่อไป
และบอกว่าน้องอย่าไปยุ่งกับครอบครัวของเขาอีก
นั่นหมายถึงว่าครอบครัวเขาก็จะมายุ่งกับน้องอีกไม่ได้
นี่อาจจะเป็นวิถีทางที่ดีที่น้องจะได้ใช้ชีวิตแบบนับหนึ่งใหม่
มีเรามีลูกเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เห็นคุณค่าของตัวเอง
ชีวิตเราต่อให้ทุกชีวิตมีโอกาสพลาด แต่อย่าพลาดซ้ำๆกับเรื่องเดิมๆ
เพราะถ้าเป็นแบบนั้นเขาไม่เรียกพลาดเขาเรียกประมาทกับการใช้ชีวิตนะคะ
แต่ยังไงก็ตามขอบคุณน้องด้วยที่เอาเรื่องราวของตัวเองถ่ายทอด
จะได้เรียนรู้ไปพร้อมกันนะคะ อย่างที่บอก ความผิดคนเราผิดได้
แต่อย่าผิดซ้ำและขอให้ความผิดนั้นเป็นความผิดที่เอาไว้สอนใจพวกเราทุกคนด้วย
ฟังกันได้แบบนี้ หรือว่าใครก็ตามทีที่อยากจะมีคำถาม
หรือแม้กระทั่งอยากจะมีเรื่องราวของตัวเองแลกเปลี่ยนกันเพื่อเป็นวิธีคิดกับหลายๆคน
พื้นที่ตรงนี้เปิดรับเสมอนะคะ ดูแลสุขภาพด้วย
พี่อ้อยจะรีบกลับมาให้เสียงใสให้ได้ตามปกตินะคะอะ
อย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจ